บางคนบอกว่าหน้าหนาวแบบนี้เราต้องขึ้นดอยขึ้นภูไหม
ไปรับอากาศหนาวกันหน่อยไหม
แต่ว่าจริงแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าประเทศไทยของเราเที่ยวได้ทุกที่

อย่างภาคใต้นะคุณผู้ชมสามารถไปเที่ยวทะเลภาคใต้ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ได้
เพราะบอกเลยว่ามันสวยมาก

สวยมากไหมคุณ

นี่คือความงามของท้องทะเลนะแล้วก็เป็นแหล่งดำน้ำดูปะการังที่สวยงามกลางทะเลอันดามันด้วย
และนี่คือเกาะไข่นอกค่ะ
บางคนบอกว่าชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นนะ
แต่สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไปเที่ยวที่นี่
นักท่องเที่ยวต่างชาติเขารู้จักกันดี
รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วสำหรับเกาะไข่นอกแบบนี้
ใครที่ชื่นชอบทะเลนะแนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่ควรไปเป็นอย่างยิ่ง

คือบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทราบถึงชื่อเกาะไข่นอก
เพราะว่าเกาะนี้มีชื่อเสียงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเกาะสวรรค์แห่งทะเลอันดามันเลย
และสำหรับเกาะไข่นอกนะคะจะเป็นเกาะเล็กที่มีธรรมชาติสวยงามมาก
ตั้งอยู่ในพื้นที่ทางทะเลที่คาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดภูเก็ตกับพังงา
ก็จะมีทั้งหมดสามเกาะด้วยกันที่อยู่ใกล้บริเวณนั้นนะคะ
นอกจากเกาะไข่นอกแล้วก็จะมีเกาะไข่ในและก็เกาะไข่นุ้ยด้วย

มีทั้งหมดสามเกาะด้วยกันสามแห่งที่มาของชื่อเกาะเนี่ยก็มาจากลักษณะของเม็ดทรายบนเกาะคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าเม็ดทรายบนเกาะแห่งนี้มันมีความขาวละเอียดสีของทรายมันจะมีความนวลนวลคล้ายๆสีของเปลือกไข่
ก็เลยเป็นที่มาว่าเกาะแห่งนี้ชื่อว่าเกาะไข่นอกไข่ในไข่นุ้ย
จังหวัดพังงาโดยสามารถเช่าเรือได้จากท่าเรือเกาะสิเรท่าเรือแหลมหินหรืออ่าวฉลองในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ใช้เวลานั่งเรือนะเดินทางไปยี่สิบ
นาทีเท่านั้นก็จะถึงแล้วเกาะไข่
ว้าวสวยมากคุณผู้ชมดูจากภาพมุมสูงแบบนี้นะ
น้ำทะเลนี่เป็นสีฟ้าใสมาก
เป็นอีกหนึ่งจุดที่ไปดำน้ำดูปากการังได้
และปากการังในทะเลอันดามันมันสวยงามมาก
หน้าหนาวแบบนี้ ไปดำน้ำสวยมากบอกเลย
ก็จะแบบหนาวนิดนึงหนาวเป็นพิเศษแต่ก็ยังโอเค
ในช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่หลายคนเขาไปดำน้ำกันนะ
เพราะว่าน้ำในทะเลมันจะค่อนข้างนิ่งน้ำใส
ก็เลยเห็นปากการังเยอะแล้วก็สวยงามมาก

ฝนตกคลื่นลมแรงก็ตรวจสอบกันแล้วกัน

เขาบอกว่าทาง อันดามันอันดามันเนี่ยก็คือสามารถเที่ยวได้
แต่ว่าบางวันและเวลาที่เที่ยวไม่ได้เนี่ย
ทางผู้จัดเขาก็จะบอกอยู่แล้ว
ว่าแบบวันนี้ คลื่นลมแรงนะวันนี้ออกเรือไม่ได้หรือต่าง
มีคำเตือนบอกอยู่แล้วยังไงก็ตรวจสอบก่อนแล้วกันเนอะ
ก่อนเดินทางก่อนท่องเที่ยวก็ต้องวางแผนกันนะจ๊ะ